มารับรางวัลเอ่อนาคีภาคสองครับผม
รับรางวัลหน่อยจริงๆเป็นรางวัล

เพราะพี่ออฟเขาตั้งใจทำงานนี้มากๆ
ก็ถือว่าเป็นอีกรางวัล

จริงก็ต้องบอกว่าก็ดีใจแทนพี่อ๊อฟกับทีมงานทุกๆคน
เพราะว่าเราก็ทำงานกันค่อนข้างหนักมากๆด้วยใช่ไหมฮะ
แต่จริงๆแล้ว สำหรับรายชื่อนักแสดงที่เข้าชิง

ก็มีหลายๆคนที่ที่ทำผลงานมาได้ดี

ผมก็หันมาดูรถเพราะมันต้องเดินผ่าน
ตรงนั้นใช่ไหมก็เลยแบบกังวลเรื่องรถนิดนึง

ขอบคุณเสียงเขาที่ทำให้ผมแบบต้องหยุด
ก็คือเราเราก็เห็นว่าเขามีการถ่ายคลิปเราอะไรอย่าง

ที่แบบมีคน forward มาให้ดู
ว่าแบบเอ้ยแบบมีแบบเอ่อคนแบบ
ใจครับตกใจอยู่แต่ว่ามันก็แบบขำๆดีครับผม
ถ้าบ่อยก็คงชินครับอันนี้ไม่ไม่ค่อยบ่อย
วันนั้นคือไปเล่นฟิตเนสใช่ไหมคะณเดชน์ ปกติคือกิจวัตรประจำวันเราคือ ใช่ครับใช่ครับ
ไปฟิตเนสคืออยู่แถว อาร์ ซี เอ กลัวแฟนคลับจะแบบไปดักเออ ใช่ครับใช่ครับ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ถึงเช้าไม่ใช่งั้นนะ ก็ไปไปไปฟิตเนสแถวนั้นเฉยๆครับผม เออกลัวจะมี
ว่าเคสอื่นๆไปดักรอไหมคะ ดักรอเผื่อเจอ เออไม่ครับแถวนั้นเป็นเหมือนทาง

คนก็แบบเอ่อจากหลากหลายที่มากเลยอะไรเงี้ย
ส่วนมากคนที่นู่นเขาก็เห็นเขาก็ชินๆเขาเฉยๆนะครับ
คนที่ อาร์ ซี เอ อะไรเขาก็แบบไม่ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่

ถ้าแบบมันก็ไม่มีอะไรน่าเสียหายเลยใช่ไหมว่า

จะต้องระวังนิดนึงเผื่อบางทีอาจจะเบรกฉุกเฉิน
หรือว่าอาจจะมีการถ่ายไปด้วยขับรถไปด้วย

เป็นห่วงเขาด้วยก็เป็นห่วงตัวเราด้วย
เออ อืมโอเค อะละคร ครับลูก ละครเนาะ
ครับละครก็ได้ยินพี่หน่องบอกคร่าวๆว่าประมาณสักปลายกันยายนนะครับ
ก็เป็นอีกละครหนึ่งที่จริงๆก็อยากให้ติดตามชมดูนะครับ รับรองว่าจะชื่นชอบนะครับ สนุกนะฮะ

ผมจริงๆแล้วเป็นละครที่ เห็นบอกว่าซีจง ซี จี ตอนนี้คือแบบทำกันหนักหน่วงมาก
จริงๆตอนนี้เอ่อเพราะว่าเราทำสัญญาทางจีน
เราฉายพร้อมประเทศจีนเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องของการตัดต่อก็ต้องอยู่ในระยะเวลาสัญญาด้วย
เพราะฉะนั้นก็ต้องทำงานแบบ อย่างพิถีพิถันมีคุณภาพแล้วก็ตรงต่อเวลา
ยาย่าล่ะคะ อ่าแล้วขอยาย่าบ้างล่ะค่ะ ครับ ผมก็
น่าจะความรู้สึกเดียวกับทุกๆคนคือ เอ่อ
ไม่ชอบหรือว่าเกลียดนั่นเอง ตัวของเอ่อซองปีบใช่ไหม เออ

ค่ะ อ่าแบบว่าแบบอืมแบบร้ายมากๆเลยอย่างเงี้ย
จริงก็ดีใจแทนเขาด้วยนะครับผม
ที่ที่เขาได้ได้ประสบการณ์การทำงานในรูปแบบใหม่ด้วย
แล้วก็หลายๆคนก็คงได้เห็นน้องทุ่มเท
แล้วก็เรื่องของฝีมือการแสดงที่ต้องแยก
มีทั้งสามตัวสี่ตัวในเวลาเดียวกันอะไรเงี้ยครับผม

แล้วก็อยากให้ทุกคนดูเรื่องนี้ให้เป็นกำลังใจให้กับน้องด้วย

ทุกคนก็คงจะแบบว่านะมันทำไมร้ายอย่างนี้มัน
น่าสงสารไอ้กาสลองอะน่าสงสาร

มีหลายอารมณ์ชอบเรากลัวไหม ถ้า สมมติเราถ้าสมมติยา ย่ามี

ดีกว่า เราเคยเราเคยเราเคยเจอไหมอารมณ์แบบ

ก็จะแบบก็จะ keep character อย่างนี้ก็อาจจะมีบ้าง

ก็หลังจากได้ดู วันแรกกับวันที่สองก็ก็แสดงความยินดีกับเขาด้วยอะไรเงี้ย

นักแสดงเนี่ยสิ่งที่ต้องการหลังจากที่เราได้เอ่อเล่นละครไป
บอกเลยว่าเออแบบ ต้องยกโป้งให้เพราะว่าเรายังรู้สึกอินไปตามกับตัวละครต่างๆอะไรเงี้ย
แต่ว่า ตัวละครทุกตัวก็มีเหตุผลของมันใช่ไหมครับ

ก็ถ้าน้องไปเดินตลาดก็ให้ทักว่ากาสลองแล้วกัน